เอาล่ะที่จังหวัดชนบุรีคราวนี้รถมินิบัสรับส่งนักเรียน

แต่มันตะแคงตกไปข้างทาง
แล้วนักเรียนเต็มคันเลยคุณผู้ชม
เนี่ยครับไม่ได้ชนนะไม่ได้ชนอะไรกับใครนะ
แต่ประมาณว่าจอดเรียบชิดไหลทางริม

ริมไปหน่อยก็เลยคราวนี้ตะ แคงเลย โอ้โ ห
ที่เกิดเหตุอยู่บนถนนนะครับหลังวัดศรีประชารามหมู่แปด
ตะบนบางนางอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
เป็นรถมินิบัสหกล้อสีเหลืองนะ

ข้างรถมีชื่อโรงเรียนพงศิริวิทยา
พลิกตะแคงตกลงไปในข้างคลองฮะ

ชาวบ้านกับกู้ภัยมูลนิธิ
จตุรธรรมประทีพานทองเนี่ย
เร่งช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในรถออกมาอยู่บนถนน
โอ้โหตอนนั้นชุลมุนมากเคราะห์ดีนะครับ
นักเรียนก็ได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเท่านั้น
แต่ตกใจในเรื่องใหญ่เด็กก็ตกใจเรื่องใหญ่
ท่ามกลางผู้ปกครองที่ทราบข่าวก็มาเลย

แล้วรีบพานักเรียนไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกาย
สำหรับรถคันเกิดเหตุรับนักเรียนมาทั้งหมดสิบหกคนครับ

เป็นผู้หญิงเจ็ดคนเป็นผู้ชายเก้าคน
ก็มาจากโรงเรียนจะไปส่งตามบ้านนะเนาะ
นายเอกรัฐแซ่ล้าวอายุหกสิบห้าปี

กำลังส่งนักเรียนตามบ้านนี่แหละนี่นี่คนซ้าย
พอมาถึงที่เกิดเหตุจอดรถอยู่ข้างทางแต่ล้อหน้ามันเกิดตกขอบถนนนะดอม

ตกขอบถนนเสร็จปั๊บรถค่อยเอียงค่อยเอียงนะครับ
แล้วก็พลิกตกลงไปในคลองเลยยืนยันว่าไม่ได้เฉียวชนกับใคร
นางมณีวันเทพประสิทธิ์เจ้าของร้านขายของชำใกล้ที่เกิดเหตุ
เล่าบอกว่าฉันฉันก็เห็นรถมาจอดสักพักแต่ไม่เห็นมีเด็กลงจากรถเลย
จากนั้นรถค่อยเอียงเอียงเอียงแล้วก็ตกโคร่มลงไปในคลองแบบนี้
ตกใจมากเลยเพราะฉันเห็นเด็กในรถเต็มเลยนะครับ

ช่วยวิ่งไปดูก่อนวิ่งไปช่วยเด็กก่อนนะครับ

เบื้องต้นผู้ปกครองนะครับระบุว่าหลังเกิดเหตุ
ยังไม่ได้รับคำชี้แจงถึงสาเหตุที่แท้จริงนะครับ

จะสอบสวนคนขับผู้เกี่ยวข้องอีกครั้งนะฮะ

แล้วก็รถเนี่ยทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะ
ทะบงทะเบียนอะไรต้องติดเพราะว่าคุณเป็นรถนักเรียนด้วย